หนึ่งพิธีกรรมนะเป็นพิธีกรรมการฟ้อนรำบุญเดือนเจ็ดว่ากันว่าได้รับอิทธิพลมาจากสปปลาว
พิธีกรรมนี้เรียกเป็นภาษาพื้นถิ่นว่างานบุลสำหะสำหะสำหะหรือชำระนั่นเองนะคะจัดขึ้นในช่วงเดือนเจ็ดที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะกำลังเป็นการทำพิธีเข้าทรงเจ้านายทำเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากหมู่บ้านค่ะส่วนจะทำในวันไหนเดือนไหนน่ะนะคะก็ต้องขึ้นอยู่ก
ให้เป็นคนกลางในการติดต่อสื่อสารกับเจ้านายส่วนเจ้านายเนี่ยหมายถึงผีบรรพบุรุษของชาวภูผาม่านที่ปกปักรักษาดูแลบ้านเมืองนะคะนางเทียมก็จะถามเจ้านายว่า บ้านเมืองจะเป็นยังไง ฝนฟ้าปีนี้ตกดีหรือเปล่าหรือ เหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็เป็นการสื่อสาว่า อืมอ่าฮะ รกันแล้วเขาก็ทำพิธี
แบบนี้ยาวนานมาหลายร้อยปีเลยคุณผู้ชม คือตั้งแต่ชาวบ้านที่อพยพมาจากหลวงพระบางนครไทยด่านซ้ายลมสักลมเก่าแล้วก็คอนสารนะคะก็ คือมาจากทางลาวนู่นแหละก็เรียกได้ ว่าพิธีกรรมนี้มีอิทธิพลได้รับอิทธิพลมาจากสปป.อะฮะ ค่ะ อ๋อ ลาวแต่เขาก็ยังคงสืบเนื่องทำต่อกันมาเพื่อความสบายใจนะ ก็เรียกพิธีนี้ว่าเป็นการฟ้อนรำเดือนเจ็ดหรือว่าบุญสัมหะนั่นเอง สัม หะคือ ชำระ อืม ค่ะอ่า งาน บุญซัมฮะเคยได้ยินแต่อะไร สัมหะ
เคยได้ยินแต่เจ้าฮะ คุณดูละครเยอะอีกแล้ว อันนั้นทัดดาวทัดดาว ดูละครเยอะดูไทยรัฐทีวีบ้างเราอะ เจ้าฮะเจ้าฮะ ทัดดาวเหรอ